คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าวันนี้มีเหตุการณ์ที่ทั้งน่าระทึกใจน่าตื่นเต้น
แล้วก็น่าเห็นใจเกิดขึ้นบนถนนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ยากจะเห็นนะ
การสู้กันของสัตว์เพื่อแย่งชิงอนาเขตและการเป็นจ่าฝูง
แต่คราวนี้มันไม่ใช่สัตว์เล็กแต่เป็นสัตว์ใหญ่อย่างช้าง
ช้างป่าสองตัวที่วงแดงเนี่ยชื่อว่าพลายด้วน
เพราะหางด้วน หางมันด้วนเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านแถวนั้น
เลยเรียกว่าเจ้าพลายด้วนเป็นช้างเจ้าถิ่นคุณเห็นมาสอน
ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะนั่นคือพลายสะอาด
พลายสะอาดเนี่ยบุคลิกดีรูปร่างเขาดีก็เลยเรียกเขาว่าพลายสะอาด
ต้องก็ถ้าผมนี่ก็อาจจะเป็นพลายสะอาด

ก็คืออย่างนี้ฮะเรื่องของเรื่องก็คือเจ้าพลายสะอาดเนี่ย
มันหลงเข้ามาในถิ่นของพลายด้วน ที่บริเวณโป่งทุ่งกวาง
ก็อยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่สามสิบเก้าถนนในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่

ทีนี้ช้างแต่ละโขลงแต่ละฝูงเขาก็มีผู้ที่เป็นจ่าฝูง

สู้กันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมง
เจ้าหน้าที่ต้องมาปิดถนนรถตอนนั้นติดหมดเลย
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่กล้าไปเป็นโปรโมเตอร์

ไม่ได้ว่าเห็นใครทะเลาะกันแล้วต้องไปห้ามใช่ไหม

เขางัดกันเขาชนกันเขาสู้กัน
จนพลายสะอาดแพ้งาหักไปข้างหนึ่งคุณเขียนมาสอน
งานนี่น้ำหนักเป็นสิบกิโลนะคะที่หักไปเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่างาหักเนี่ยที่หักเนี่ยนะ

ก็เปรียบไปเหมือนกับคนที่ฟันกรามหัก

หมอล็อตก็ไปเจอก็ถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ

ก็ไปเจอก็ถ่ายภาพเอาไว้ได้นะ
คือพลายด้วนเนี่ยพลายด้วนพอชนะแล้วก็เข้าป่าไป

ส่วนพลายสะอาดมันก็เดินไปหาโป่งดิน
คือเวลาสัตว์มันป่วยมันจะไปหาโป่งดินกิน
นี่งาที่หักออกมางาที่หักเนี่ย

เดี๋ยวลองฟังที่ทางผู้อำนวยการส่วนอุทยานแห่งชาติ
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งปราจินบุรีเล่าให้ฟังนะครับ
เป็นลักษณะตามธรรมชาติในช่วง ฤดูติดสัด
ก็ ส่วนการติดตามอาการของพลายสะอาดซึ่งงาหัก
เราก็ส่งทีมสัตวแพทย์

คือหมอโบแพทย์หญิงชนิการนะฮะสัตวแพทย์หญิง
ก็ ดูอาการเบื้องต้นที่เลือดไหลเยอะ
เนื่องจาก งาที่หักหักตรงบริเวณ โพรงซึ่ง
ซึ่งเหมือนกับเหงือกของฟันกรามมนุษย์เราเลยฮะ
คือดึงออกมากระทันหันปั๊บเลือดก็จะไหลเยอะ
แต่ พอช่วงช่วงบ่ายเมื่อวานที่ตามดูอาการช้าง
ก็เลือดแห้งแล้ว ก็คาดว่าไม่น่าจะมีผลอะไร
แต่เจ้าที่ก็ยังเฝ้าระวัง ติดตามช้างสองตัวนี้อยู่
เนื่องจากว่าผลแพ้ชนะยังไม่ออกนะก็
ก็พยายามกันให้ให้ห่างกัน
เพื่อจะได้ไม่ให้พายสะอาดมีอาการบาดเจ็บมากขึ้น
คือตามธรรมชาติของการแย่งชิงความเป็นจ่าฝูงเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าช้างตัวไหนแพ้เนี่ย

ที่ชนะไกลไปสิบกว่ากิโลเมตร

อ่างเก็บน้ำแถวโป่งดิน

เพราะกลัวว่ามันจะกลับมา

เจ้าหน้าที่ก็เก็บงาที่หนักเกือบสิบกิโลกรัม
บันทึกแล้วก็เก็บรักษาไว้อย่างถูกต้องแล้วนะฮะ

ก็พลายสะอาดก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
ก็พลายด้วนก็ยังไว้ใจไม่ได้